มาดูเรื่องของโทรคมนาคมกันบ้างนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นักวิชาการเองก็เชื่อนะคะว่า
ธุรกิจของทีโอทีนั้นเริ่มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แต่ว่าในระยะยาวก็ต้องมีการวางแผน

เพื่อที่จะเป็นผู้ให้บริการเรื่องโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมมากขึ้น
แล้วก็ใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
ความชัดเจนของ ที โอ ที ที่มุ่งสร้างรายได้
โครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม
ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ ที โอ ที มีอยู่มากที่สุด
ทำให้ผู้อำนวยการวิจัยด้านการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจ
สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ
ที โอ ที ถ้าเผื่อสามารถ ผันตัวเองมาเป็นที่
ทำให้มีข้อจำกัดในการแข่งขันกับภาคเอกชน
โดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างที่มีกฎระเบียบขั้นตอนมากมาย
แต่ด้วยโครงข่ายโทรคมนาคมที่มีอยู่
ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการเป็นรัฐวิสาหกิจนั้นเนี
มันเป็นปัญหา ในการบริหารจัดการ
และในการแข่งขันอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว
ดังนั้นรูปแบบของการให้เช่าต่อก็คงจะเป็น วิธีการ
ที่เรียกว่าดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในสภาพความเป็นจริง
ก็คือถ้าเผื่อตัวเองมีอุปสรรคปัญหา
ไม่คล่องตัวอะไรก็แต่มีทรัพย์สินอยู่
ก็ให้ เอกชน ไปไปใช้ประโยชน์
ยังถือเป็นทรัพย์สินที่มีค่าของ ที โอ ที
ที่ต้องวางแผนให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แต่ในระยะยาวเราคงจะมาดูว่า
จะทำอย่างไรที่ให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยอยู่ด้วยตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องเอาทรัพย์สินที่มีตัวเองอยู่ไปให้คนอื่นใช้ต่อ
ซึ่งรูปแบบหนึ่งที่ฉันคิดว่าทำได้อย่างที่เรียนให้ทราบ
สามารถทำตรงนี้ให้เป็นมืออาชีพแล้วก็ให้บริการ
แต่ยังต้องวางแผนธุรกิจระยะยาวเพื่อให้องค์กรกลับมามีกำไร
ขณะเดียวกันภาครัฐก็ควรเร่งปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ
เพื่อประโยชน์กับทั้งองค์กรที่มีทรัพยากรระดับประเทศ
และผู้บริโภคที่จะได้ใช้บริการที่มีประสิทธิภาพ